ส่วนเรื่องข้อกังวลนะครับในการใช้มาตรา สี่สิบ

เพื่อให้โครงการรถไฟฟ้าไทยจีนเดินหน้าได้
ทางสภาวิศวกรยืนยันนะครับว่าวิศวกรไทย
มีความสามารถในการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่
และมาตรฐานวิชาชีพมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวด

ก็จะต้องผ่านการทดสอบและอบรม
เพื่อให้ได้ใบรับรองการทำงานในบ้านเราเช่นกัน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ

อย่างรถไฟฟ้าทางด่วนและถนน
ล้วนสำเร็จด้วยฝีมือของวิศวกรชาวไทย
ซึ่งปัจจุบันมีผู้ประกอบอาชีพนี้กว่า หนึ่งแสน คน
โดยเลขาธิการสภาวิศวกรอธิบายว่า
ก่อนที่วิศวกรคนหนึ่งจะเข้าไปควบคุมการก่อสร้างได้
จะต้องได้รับใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมจากสภาวิศวกร
ซึ่งใบประกอบวิชาชีพจะแบ่งตามความรู้ประสบการณ์
ที่สำคัญต้องมีสัญชาติไทยเท่านั้น
สำหรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพภาคีวิศวกร

จบจากสถานศึกษาที่สภาวิศวกรรับรอง
ทดสอบความรู้วิชาพื้นฐานด้านวิศวกรรม

และอบรมทดสอบความรู้เกี่ยวกับความพร้อมที่จะประกอบวิชาชีพ
เมื่อผ่านเกณฑ์การทดสอบก็จะสามารถควบคุมการก่อสร้างได้

อย่างเช่นสามารถควบคุมการก่อสร้างอาคารได้ไม่เกินสี่ชั้น
ส่วนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพสามัญวิศวกร
ผู้ที่จะขอจะต้องมีผลงานและประสบการณ์การทำงาน
ไม่น้อยกว่า สาม ปีของภาคีวิศวกร
มีหน้าที่ควบคุมได้อย่างอิสระ
แต่ไม่สามารถให้คำปรึกษาได้
ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวุฒิวิศวกร
เป็นระดับที่สูงที่สุดของใบประกอบวิชาชีพ
ผู้ที่จะขอจะต้องมีผลงานและประสบการณ์การทำงาน
ไม่น้อยกว่า ห้า ปีของสามัญวิศวกร
เมื่อได้ใบอนุญาตนี้ทำหน้าที่เป็นผู้ให้คำปรึกษาการควบคุมได้

วิศวกรรมควบคุมเนี่ยเป็นเรื่องของความปลอดภัย
จริงที่เรามีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวด
ก็เพื่อที่จะเป็นหลักประกันว่า

จะ ไม่ทำให้เกิดอันตรายแก่สังคมและก็ประชาชน
ตัวอย่างเช่นถ้าไปออกแบบโครงสร้างอาคารแล้ว
ถ้าเกิดว่าไม่มีความรู้ความชำนาญเพียงพอ
ออกแบบว่าตึกถล่มเนี่ยมันก็จะมีคนตายเยอะ
เขาก็มีคำกล่าวว่าแพทย์หนึ่งคนเนี่ยทำคนตายได้คนเดียว

ก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าเรามีความจำเป็น
ที่จะต้องออกกฎเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะเข้มงวดและก็รัดกุม
สำหรับวิศวกรชาวต่างชาติที่ต้องทำงานในไทย
จะต้องขอใบอนุญาตภาคีพิเศษ
โดยสภาวิศวกรจะดูจากประสบการณ์และผลงานที่ผ่านมา
รวมถึงสอบสัมภาษณ์สอบข้อเขียน
ที่จะขึ้นอยู่กับการพิจารณาของกรรมการสภาวิศวกร
ใบอนุญาตมีอายุ ห้า ปี
ขั้นตอนทั้งหมดใช้เวลาดำเนินการ ห้าถึงหก เดือน

ที่ยกเว้นการควบคุมการประกอบวิชาชีพให้วิศวกรจีน
เลขาธิการสภาวิศวกรยืนยันว่า

แต่รัฐบาลให้กระทรวงคมนาคมประสานกับสภาวิศวกร
จัดหลักสูตรฝึกอบรมและทดสอบความรู้วิศวกรจีน
ล่าสุดกำลังเตรียมข้อมูลที่สำคัญ

ซึ่งขั้นตอนจะเหมือนใบอนุญาตภาคีพิเศษ
แต่จะใช้ระยะเวลาการดำเนินการ สองถึงสาม เดือน

ไม่อยากให้ประชาชนกังวลใจมากเกินไป
เพราะว่าหลักสำคัญคือหลักการวัดผล

อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็มีกระบวนการวัดผลอยู่ดี
ผมคิดว่าประเด็นสำคัญก็คือตรงอยู่ที่ตรงจุดนี้
แล้วก็สภาวิศวกรเนี่ยก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่
ในการที่จะวัดผลอย่างจริงจัง นะครับ
เพราะว่าเราเนี่ยก็ต้องบอกว่า
วิศวกรจีนเนี่ยมีความสามารถก็ไม่มีใครปฏิเสธ
แต่ว่าเมื่อมาทำงานในประเทศอื่น

ในสภาพที่เป็นสภาพท้องถิ่นของประเทศนั้น
ชั้นดินของเราสภาพภูมิอากาศของเรา
ซึ่งมันจะมีผลกระทบต่อการออกแบบโครงสร้างทั้งหมดเนี่ย

วิศวกรของจีนจะเดินทางมาหารือการออกแบบ

ซึ่งสภาวิศวกรได้ส่งหนังสือไปยังกระทรวงคมนาคม
เพื่อพูดคุยประเด็นเกี่ยวกับหลักสูตรฝึกอบรมและทดสอบความรู้